ทำไมยางรถยนต์มีสีดำ

วิ่งไปปุ๊บอาจถึงมีสีก็อาจจะมีการเลอะบ้างละ อ่า

มีจำกัดไม่ว่าจะแร่ ธาตุเองหรือน้ำเองเนี่ย ครับ
อยากจะส่งมอบต่อให้คนรุ่นต่อไป

เราก็เล็งเห็นตรงความยั่งยืนนี้ว่า

เราจะไม่สามารถที่จะบริโภคพลังงาน
บริโภคทรัพยากรไปได้เรื่อยๆ

เราจะต้องมีกิจกรรมมีนโยบายยังไงบ้าง
เราเรียกว่าเป็นตัวยางหล่อดอก

ยินดีต้อนรับสู่รายกา

ลองเล่าความเป็นมาคร่าวๆให้ฟังหน่อยครับ คุณอาได้ครับ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเราเป็นบริษัทญี่ปุ่น
บริษัทญี่ปุ่นก่อตั้งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยท่านโชจิโร่อิชิบาชิ

ทีนี้จริงๆแล้วธุรกิจของท่านเนี่ยตอนต้นเนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจยางรถยนต์หรอกครับ

ทีนี้มันก็มีการตัดเย็บถุงเท้าญี่ปุ่นเรียกว่าทาบิ
ตัวนี้เป็นถุงเท้าที่เอาไว้ใส่กับรองเท้าญี่ปุ่นนะนึกภาพมันออกนะครับ
ท่านก็ทำการปรับปรุงคุณภาพโดยการเอายางไปฉาบ
ก็เพิ่มประสิทธิภาพในว่าเรื่องการใช้งานนะครับแล้วก็ความทนทาน
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มเริ่มที่จะพัฒนาหลังช่วงสงครามโลกเน
ก็มีการนำเข้ารถยนต์เข้ามาในประเทศญี่ปุ่น
ท่านก็เลยเล็งเห็นว่าเออธุรกิจรถยนต์เนี่ยน่าจะเติบโตเนาะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยมองเห็นเอองั้นยางรถยนต์เนี่ยน่าจะเติบโตไปกับธุรกิจรถยนต์ด้วย
ก็เลยเริ่มหันมาสนใจในการผลิตยางรถยนต์
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็เริ่มผลิตยางรถยนต์ที่ประเทศญี่ปุ่นก่อน
จากนั้นเนี่ยก็พอธุรกิจเติบโตมากเนี่ยก็มีการส่งออกยางไป
แล้วก็ดำเนินธุรกิจนะครับในระดับภูมิภาคจนถึงระดับโลก
จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมดเนี่ยสี่หน่วยธุรกิจ
หน่วยงานแรกที่อยู่ที่ประเทศอเมริกาก็ครอบคลุมอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ ครับ
ในส่วนหน่วยงานของที่ยุโรปเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งยุโรปรวมถึงแอฟริกากับอินเดียด้วย
ส่วนที่สามเนี่ยก็บ้านเรานี่แหละครับก็มีประเทศไทยรวมทั้งเอเชียเลยนะครับครอบคลุมถึงประเทศจีนด้วยอา
อีกหนึ่งธุรกิจก็คือที่ประเทศญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้ก็มี สี่ อัน
ถ้าเกิดว่าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันเองนะครับ Bridgestone มีถึง สิบสาม บริษัทละ
ตั้งแต่วัตถุดิบการผลิตต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ Bridgestone ก็เล็งเห็นความสำคัญ
ก็มีการลงทุนที่ประเทศไทยเนี่ย มากพอสมควรครับ
ที่ผมกำลังจะบอกก็คือมันเป็นยางที่มันเป็นยางระดับโลกนะ ครับ

สงสัยว่าทำไมยางรถยนต์มีสีดำแต่สีเดียวฮะ
ยานสีอื่นอะไรอย่างนี้ทำไมมันต้องมีสีดำสีเดียว
คือยางรถยนต์เนี่ยคือจริงๆมันใส่ตัว เราเรียกว่าผงข้าวเหมาดำ ครับ

ทีนี้เนี่ย ก็เคยมีคนเหมือนกันใช้ตัวสารอื่นที่ปรับปรุงคุณสมบัติ อืมอืม
แล้วก็ถ้าเราใส่เป็นสีขาวเนี่ยก็นึกภาพเออถ้าเราเติมแต่งสีเข้าไปเนี่ยเหมือนทำได้
ถ้าเรานึกภาพตามเนี่ยจะเห็นว่ากระบวนการผลิตสีขาวต้องแยกจากสีดำ
มันปนเปื้อนกันไม่ได้ไม่งั้นสีดำมันก็สีขาวจะกลายเป็นสีดำด้วย ใช่
อีกหนึ่งรายแต่ว่าความต้องการท้องตลาดจริงมันไม่มากมาย
ก็เลยเหมือนกับว่ามันจริงๆพอไปใช้งานจริงๆเหมือนไม่สะดวก
ครับ เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยก็เลยมักไม่เห็น
เพราะการลงทุนเนี่ยเหมือนกับไม่มีความคุ้มค่าละ
ก็อยากจะส่งมอบทรัพยากรบนโลกใบนี้ซึ่งมีจำกัด
เราต้องเรียนตรงว่าทรัพยากรบนโลกนี้มีจำกัด

อยากจะส่งมอบต่อให้คนรุ่นต่อไป ได้ใช้ อ่า

บริโภคทรัพยากรไปได้เรื่อยๆ
เราก็ดูเอ๊ะแล้วเราจะต้องมีกิจกรรมมีนโยบายยังไงบ้าง
เพื่อสะท้อนถึงความยั่งยืนโดยการส่งมอบของที่เรามีในในรุ่นนี้เนี่ยให้กับให้กับรุ่นถัดไปได้ใช้งาน
แนวคิดมันมาจากตรงนั้น มันมาสักกี่ปีนะครับคุณนะ ครับ
ก็คือในปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็มีนโยบายเนี่ยเป็นตัวเลขชัดเจนเลย
ให้คนทั่วไปมันมันรู้สึกว่าจับต้องได้ยังไงครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ ลดการใช้พลังงาน

ทีนี้เนี่ยก็จะซ้อนเห็นว่าถ้าโลกเราร้อนขึ้น
สิ่งมีชีวิตบนโลกอยู่ไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมตัวหนึ่งใช่ใช่
โลกมันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องทำให้โลกเนี่ยร้อนขึ้นช้าลงกว่าเดิม
คืออุตสาหกรรมที่เรามีมันไม่สามารถหยุดว่าจะมีการปลดปล่อยแล้ว
แต่ว่าเราต้องดูว่าระดับไหนไม่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราตั้งเป้าสุดท้ายเราใช้พลังงานหมุนเวียนในกระบวนการผลิตที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ในส่วนที่สองนะครับกลยุทธ์ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องการส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียน
เราก็มุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ สอง ตัวที่เราจะใช้สำหรับตอบรับในเรื่องของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ
ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นการใช้จริง ๆ ในตลาดของเราเรียบร้อยแล้ว เราเรียกว่าเป็นตัวยางหล่อดอก Bridgestone Premium ครับ
เนื่องจากเราใช้เทคโนโลยีซึ่งผลิตตัวโครงยางเนี่ยให้ค่อนข้างแข็งแรงทนทานแล้ว ครับ

ทีนี้เนี่ยติดยางใหม่ปุ๊บก็นำสามารถกลับไปใช้ได้เปรียบเสมือนยางใหม่เลย

เรามีการตรวจสอบโครงก่อน แล้วก็มีกระบวนการผลิตซึ่งใช้เทคโนโลยี
โครงเดิมหนึ่งโครงสามครั้งแล้วก็นึกภาพออกนะครับว่าโครงเดิมปุ๊บ
เราใช้ทรัพยากรน้อยลงนะครับเราใช้พลังงานน้อยลง
เพราะฉะนั้นมันก็สอดรับในเรื่องการใช้ทรัพยากรน้อยลง
เรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนเพราะเรานำโคลงกลับมาใช้ใหม่
นะครับแน่นอนว่ามันก็จะช่วยส่งเสริม
ส่วนที่สองที่ส่งเสริมเรื่องของตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ย

จะเห็นภาพชัดมากเมื่อความต้านทานการหมุนน้อยลง
สิ้นเปลืองพลังงานน้อยลงปุ๊บ ระยะทางการวิ่งต่อหนึ่งการชาร์จนะครับเราจะครับ

สุดท้ายแล้วหลายคนคงสงสัยว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมด

ช่วยให้ธุรกิจมันมีต้นทุนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
Bridgestone เราเนี่ยเรามองในเรื่องของการส่งมอบนะครับโลกใบนี้ต่อคนรุ่นถัดไป

แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Bridgestone เองก็สะท้อนผ่านคุณค่าของตัว ประสิทธิภาพของยางรถยนต์
นั่นคือใช้ยางรถยนต์มั่นใจได้ว่าหนึ่ง คือคุณได้ประสิทธิภาพเต็มสองคือรักโลกใบนี้เราสามารถส่งผ่านต่อไปได้ครับ
แล้วก็ความคุ้มค่าของมันนะครับผมว่าในตัวประสิทธิภาพราคายางที่เราดูโดยรวม
ผมเชื่อว่า Bridgestone เนี่ยเป็นบริษัทที่ใช้เทคโนโลยีนะครับแล้วก็บวกความยั่งยืนเนี่ยได้อย่างคุ้มค่าที่สุด
มันจะส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคไหมครับ?

มากเกินกว่าสิ่งที่เรามองว่ามันเป็นตัวสะท้อน

ก็จะยังได้รับคุณค่าของยาง Bridgestone เนี่ยเหมือนเดิม
ครบถ้วนแม้ว่าเราดำเนินการทางฝั่งความยั่งยืนนะครับ

ก็เราจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รักษาโลกใบนี้มากกว่าเดิม
ส่งต่อสิ่งดีต่อคนรุ่นต่อไป ต่อไปเรื่อยๆใช่ครับ

ดีครับ